คุณผู้ชมคะจนถึงขณะนี้นักข่าวยังอยู่ที่กองปราบนะคะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าหลังจากสอบปากคำ
ผู้ต้องหาที่ลบบุรีเรียบร้อยแล้วจะพาไปกองปราบก่อน
ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันพรุ่งนี้
สำหรับในก๊อฟผู้ต้องหาคดีกรัดยิงชิงทองที่ลบบุรีนะคะ
ตอนนี้คุณพัชรวรินพัชรปภานันอยู่ที่กองปราบนะคะ
ติดตามบรรยากาศที่นั่นเลยค่ะเชิญคุณพัชรวรินทร์ค่ะ
จนถึงขณะนี้นะคะบรรยากาศที่กองบังคับการปราบรามกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็ยังคงมีสื่อหลายสำนักปักหลักรอติดตามสถานการณ์นะคะ
หลังมีรายงานว่าทางตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษฮนุมานกองปราบรามนั้น
จะนำผู้ต้องหามาควบคุมตัวไว้ที่นี่ในคืนนี้
ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันพรุ่งนี้ค่ะ

ที่กองบังคับการปราบปรามถนนพหลโยธินนะคะ
ก็มีสื่อหลายสำนักค่ะเข้ามาติดตาม
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็ยังคงมาก่อติดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ซึ่งมีรายงานว่าหากนำตัวผู้ต้องหามานะคะ
ก็จะมานำตัวมาควบคุมไว้ที่ห้องควบคุมที่บริเวณชั้นหนึ่ง
ที่กองบังคับการปราบปรามแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ พบว่าทางตำรวจนั้นได้นำกล้องวงจรปิด
ติดไว้ที่ห้องควบคุมเมื่อเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
โดยทางไทยรัฐทีวีนะคะก็สอบถามข้อมูลค่ะ
ท่านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
คืนนี้ก็จะนำตัวทางผู้ต้องหามาควบคุมที่ห้องควบคุมที่กองบังคับการปราบปรามแห่งนี้นะคะ
ซึ่งพรุ่งนี้ค่ะก็คาดว่าจะนำตัวผู้ต้องหารายนี้ออกจากที่กองปราบเวลาเก้านาฬิกานะคะ
เพื่อที่จะมีการแถลงข่าวในเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็หากว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะนำตัวผู้ต้องหานั้นไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญารัชดาค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองปราบปรามค่ะ

ก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงอยากรู้เหมือนกันแล้วครับว่า
มูลเหตุจูงใจที่แท้จริงแล้วผู้ต้องหาทำไปเพราะอะไร

ทำคนเดียวจริงหรือเปล่ามีใครร่วมขบวนการหรือไม่
พรุ่งนี้สิบโมงครึ่งแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านเปิดไทยรัฐทีวีรอฟังได้เลยนะครับ